คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรถรับส่งนักเรียนอีกแล้ว
โอ้โหช่วงนี้มีข่าวกันเยอะแล้วก็มาเรื่อยอีกนะครับ
คราวนี้เป็นรถบัตรรับส่งนักเรียนที่จังหวัดยะลานะครับ
เด็กเขาก็อยู่บนรถแล้วเขาก็มีการเล่นกันบนรถ
แต่ปรากฏว่าไปเล่นอยู่ใกล้ประตูรถบัตร
และทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบขวบร่วงตกลงมาจากรถบัตร
จนเป็นเหตุให้เธอนอนกองอยู่กับพื้นถนน
แล้วก็มีอาการช็อกมีอาการเกร็ง

พลเมืองดีรีบเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ในช่วงที่กลุ่มพลเมืองดีเขาช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้นะฮะ ทำไม อ๋อ จ้ะ อืมนั่นน่ะอย่าร้องแล้ว
โอ้ตัวช่วยเก่งเลย
โชคดีที่พื้นที่ตรงนี้มีคนเยอะแล้วก็พลเมืองดีก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับ
โพสต์เอาไว้จากกล้องหน้ารถยนต์ของเขา
โดยคลิปจะเห็นเด็กผู้หญิงตกจากรถ
นักเรียนรถนักเรียนคันสีเหลืองที่ขับผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
และเด็กผู้หญิงใส่ชุดพละเหรอสีฟ้า

สลบอยู่ข้างถนนเลยนะครับ
โดยในคลิปแล้วก็ในโพสต์ระบุข้อความว่า
ขณะที่ผมกำลังเดินทางจากพื้นที่บาละ
เพื่อที่จะไปวัดพุทธภูมิยาลา
เมื่อมาถึงบริเวณหน้าด่านตรวจชุดคุ้มครอง

มีเด็กนักเรียนพลัดตกจากรถรับส่งนักเรียน

อายุประมาณสิบขวบมีอาการหมดสติมือเกร็งตาค้าง
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครประสานกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ในการติดตามต่อ
ติดต่อไปยังผู้โพสต์ทราบชื่อผู้โพสต์ก็คือ
นายกิติชัยสว่างสุขอายุ สามสิบแปด ปี เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตลำพญาอำเภอเมืองยะลา
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะที่ตัวเขาเองขับรถไปทำธุระส่วนตัวไปตามถนนสายกาบังยหา
ก็เห็นรถรับส่งนักเรียนคันสีเหลืองขับสวนเข้าไป
และปรากฏว่าก็เห็นเด็กนักเรียนนอนกองอยู่ที่พื้นแบบนี้
สลบแน่นิ่งอยู่ข้างทางก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือ
เรื่องต้นพบว่าเด็กรายนี้หายใจติดขัดตาค้างมือเกร็ง
และด้วยการที่ตัวเขาเองที่เป็นคนไปเข้าช่วยเหลือ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่ด้วยเขาจึงประเมินอาการของเด็กในเบื้องต้น
พบว่าตัวน้องไม่มีอะไรหักนะฮะอวัยวะต่างแขนขาไม่หัก
พยายามให้ตัวน้องอยู่นิ่งห้ามขยับตัวเพราะอาจเป็นอันตรายได้นะฮะ
ระหว่างนั้นเขาก็ติดต่อประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เร่งเข้ามาช่วยเหลือ
ประกอบกับมีรถในอำเภอแล่นผ่านมาพอดีจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลได้นะครับ
ท้ายที่สุดทราบว่าน้องมีอาการปลอดภัยแล้วนะ
ส่วนสาเหตุจากการสอบถามทราบว่าเด็กมีการหยอกล้อกันบนรถ
ซึ่งเด็กเล่นกันอยู่บริเวณประตูขึ้นลงจากนั้นเกิดเสียหลักแล้วก็พลัดตกลงไป
ส่วนรถบัตรรับส่งนักเรียนที่แล่นผ่านไป สวนทางเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เนื่องจากมีนักเรียนในรถรีบตะโกนบอกว่ามีเพื่อนนักเรียนด้วยกันตกจากรถนะครับ
อกจากนี้คุณกิติชัยที่เป็นคนโพสต์แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ยังแนะนำด้วยนะครับว่าหากใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องต้นอย่าไปขยับตัวหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเองเพราะอาจจะเกิดอันตรายแก่ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บได้
หากผู้ป่วยผู้บาดเจ็บมีอาการคอหักขาหักกระดูกสันหลังหัก
เคลื่อนย้ายแบบผิดวิธีอาจทำให้ผู้ป่วยอาการหนักกว่าเดิมนะครับ
เรื่องต้นให้รีบแจ้งมายังเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อทำการช่วยเหลือจะดีที่สุด
นะครับก็เน้นย้ำกันไว้ การช่วยเหลือ ในเบื้องต้นอย่างถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือแล้วจริงๆการย้ำเตือนเนาะให้เด็กๆ
เวลาที่ขึ้นรถนักเรียนโดยเฉพาะรถบัตรโดยสารแบบนี้
คือหนึ่งประตูรถมันก็ต้องปิดถูกไหมไม่ควรเปิดทิ้งไว้
แล้วก็สองคือเด็กเองก็จะต้องนั่งอยู่ในอยู่ในอาการที่สำรวมไม่เล่นเออไม่เล่นไม่เดิน
ที่คอยคุมอยู่ต้องบอกเด็กนั่งอยู่กับที่นะลูกนะ

แล้วก็ให้เด็กเขาเรียนรู้เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ